เริ่มกันที่เรื่องราวของเกมการแข่งขันที่จะถ่ายทอดสด

ไปดูบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันของศึกฟุตซอลสโมสร

จากออสเตรเลียนะครับ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ ศุภวุฒิเถื่อนกลางซูเปอร์สตาร์ของชลบุรีบลูเวฟก็มั่นใจ
ว่าวันนี้ทีมจะสามารถเก็บชัยชนะประเดิมในนัดเปิดสนามได้ครับ
ที่จะลงแข่งขันในรายการฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่
นำโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางและเจษฎาชูเดชสองดาวยิงของทีม
โดยสุภวุฒิมั่นใจว่าวันนี้ทีมชลบุรีบลูเวฟจะสามารถเอาชนะสโมสรวิกไวเปอร์ได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ

เราดู จากคนมีสเกาต์มาก็ดูวีโอในการลงทีมของของทีมออสเตรเลียครับ
เราก็เห็นข้อบกพร่องของทีมออสเตรเลียแล้วก็จุดอ่อนของทีมออสเตรเลียได้อย่างดีครับ
ผมคิดว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแรกของเราด้วยแล้วเราก็จะสามารถเรียกความมั่นใจในเกมนี้ได้ครับ
ผมคิดว่าเกมนี้แน่นอนครับสามแต้มแน่นอนครับ
เดินทางมารับบัตรฟรีที่หน้าสนามกันแล้วครับ
ว่าจะมีแฟนฟุตซอลเข้าชมเกมนี้กันเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเดินทางมารับบัตรเข้าชมได้ที่สนาม